มันคงหิวน้ำมันคงหิวอาหาร
มันเลยมาแถวเขตพื้นที่ชุมชน
ตัวดำฮะตัวใหญ่ฮะ
เขี้ยวมันยาวเล็บมันก็ยาว
คุณผู้ชมแต่ตัวมันผอมแห้งหน่อยนะ
แล้วมันก็เดินใกล้เขตชุมชนแบบนี้
ชาวบ้านพยายามไปล้อมไล่ฮะ

หมดแรง น่าจะหมดแรงหิวโซ

ชาวบ้านพร้อมเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่านะฮะ
ในเขตอำเภอภักดีชุมพลพร้อมด้วยกู้ภัยฮุกสามหนึ่ง
ช่วยกันคิดช่วยกันหาทางในการที่จะจะไล่เข้าป่า
เขาก็ไม่ไปสักทีหรือว่าจะจับหมีมาซะหน่อยดีนะ
แล้วก็เดี๋ยวค่อยอนุบาลเขาก่อนแล้วค่อยปล่อยเข้าป่าอีกทีนะครับ
คือลักษณะเหมือนเขาหลงเดินข้ามถนนเข้าชุมชนผ่านหมู่บ้าน
บ้านห้วยร่วมที่หมู่สองตำบลวังทองอำเภอภักดีชุมพลจังหวัดชัยภูมินะครับ
ชาวบ้านกว่า สามสิบ คนที่ออกมาช่วยกันยืนสกัดยืนล้อมหมีเอาไว้นะฮะ
ตอนแรกมันหลบซ่อนอยู่ในสระน้ำที่แห้งขอดไปแล้วนะ
ชาวบ้านก็กลัวคุณต้องกันพื้นที่มันไว้ก่อน

กันไม่ให้มันวิ่งหนีเข้าไปในหมู่บ้านหรือชุมชน
วันเกิดอันตรายต่อชาวบ้านเด็กเล็กแล้วก็ผู้สูงอายุนะครับ
ต่อมาเจ้าหน้าที่ป่ากู้ภัยพร้อมด้วยชาวบ้าน
ระดมความคิดในการหาวิธีในการที่จะทำยังไงดีนะฮะกับหมีตัวนี้
เพื่อไม่ให้รับอันตรายต่อคน
ต้องใช้วิธีหลอกล่อหลอกล่อให้เหนื่อยล้า
ก็ไล่ชิวไปทางนู้นไปทางนู้น

มันก็วิ่งหนีไปเดินไปเดินมามันก็เหนื่อยนะฮะ
แล้วหลังจากนั้นนี่ก็ต้องทำเชือกเนี่ย

เข้าไปแอบเข้าไปแอบเข้าไปแอบแบบนี้ก็ต้องคล้องคอออกมา
สุดท้ายคล้องได้ฮะและอีกอย่างหนึ่งคือหมีมันหมดแรงครับ
ก็ต้องเอาจับเข้ากรงไว้ก่อน
เหมือนหมีเลี้ยงเลยดูเขาเชื่องนะคุณนะ

หมดแรงจริงคุณห้าชั่วโมงนะฮะ
แล้วก็พบว่าเป็นหมีเพศเมียน้ำหนักประมาณแปดสิบกิโลกรัม
น้ำหนักมากกว่าผมอีกนะฮะ
เห็นตัวเล็กกว่าผมตัวเล็กกว่าคนแบบนี้นะ

เพราะในป่าอาจจะขาดอาหารขาดน้ำแล้วเขาหิวนะครับ
แล้วก็หลงออกมาโดยเฉพาะช่วงเดือนมีนาคม
เป็นช่วงฤดูร้อนแห้งแรง
แล้วก็ป่าขาดแคลนอาหารและน้ำนะครับ

หมีที่จับได้กลับไปพักฟื้นที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าภูเขียว
แล้วก็จะตรวจสอบว่าเป็นหมีที่พัดหลงมา
หรือเป็นหมีมีเจ้าของกันแน่
เมื่อกี้วงกลมอะไรไว้นะที่ปากมัน

เป็นแผลที่ปากตอนนี้ก็ให้กล้วยกินก่อนลูก

เป็นแผลที่ปากไม่รู้ไปโดนอะไรมาก็ต้องส่งตัวรักษาก่อน
ถ้าเป็นหมีป่าพออนุบาลเขาเสร็จก็ต้องส่งเขาเข้าป่าต่อนะ

แต่แสดงว่าพื้นที่ป่าตรงนี้ก็อุดมสมบูรณ์นะ